ขำไม่ออกคุณผู้ชมก็กับเรื่องแม่อ้ำเข้าโรงพยาบาล
แล้วก็ไปแซวเพื่อนซีของเขานะคุณมะตูม

ที่พอให้ยาเสร็จปุ๊บวันรุ่งขึ้นแม่อ้ำเข้าโรงพยาบาลเลย

เพื่อนนี่เอาเนี่ยไปแบบว่าไปขอโทษ

แต่ว่าให้โฟกัสที่ผู้ชายไปเยี่ยม

ที่แบบยุโยงส่งเสริมว่าจะต้องเป็นคนนี้

ไม่รู้เรื่องเลย

จะพิจิตใจแม่อ้ำนะคะ